เคสนี้ คนที่อุ้ม เป็นคนจีนด้วยแล้วก็มีคนไทยรวมอยู่ด้วย
แล้วหลายคนด้วยคุณผู้ชมคดีนี้ตำรวจสืบสวนนครบาลครับ
พร้อมด้วยฝ่ายสืบสวนสนยานาวาและสนบางโพงพาง
ไปร่วมกันสืบเลยคดีที่ภรรยาของผู้เสียหายชาวจีน
โดนกลุ่มคนร้ายอุ้มตัวไปเรียกค่าไถ่เมื่อสิบหกเมษายนที่ผ่านมา ครับ
โดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าคดีนี้ ในที่พั
เกิดขึ้นที่ห้องพักย่านเตาปูน
ผู้เสียหายก็คือหวนติ่งส้วนเนี่ย
โดนอุ้มไปที่โรงแรมย่านสาธรณ์เรียกค่าไถ่เป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาท
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปช่วยเหลือหวนติ่งซ่วนครับ
ได้อย่างปลอดภัยและจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคน
คนนี้มีเว้ยเหวินเถา
คนนี้เป็นคนจีนแน่นอนชื่อแบบนี้เว่ยเหวินเถา
อีกคนชื่อเอกราชอันนี้ไทยแน่
และนายสุรชัยนี่ก็คนไทยครับ
สืบไปสืบมาอ้าวไม่ได้จบแค่สามคุณผู้ชมครับ
มีผู้ก่อเหตุรวมสิบเอ็ดคน
หลังจากจับผู้ต้องหาได้อีกสามคนแล้วนั่นหมายความว่ายังมีอีกแปดคนครับ
เป็นแปดคนที่มีภาพปรากฏในวงจรปิด
ในแปดคนเป็นคนไทยอีกหกคนนะ

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวทั้งหมดมาครับ
จากการสอบถามนายหวนติ่งส้วนผู้เสียหายเนี่ยให้การว่า
ก่อนเกิดเหตุ เขาเนี่ยไปยืมเงินจากนางสาวเซี่ยวเหลยเป็นเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ
แล้วต่อมาหวนติ่งซ่วนก็นัดเจอกับเซี่ยวเหลยเพื่อจะเจรจาเรื่องหนี้สินที่ติดค้างกันล้านแปดนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าไปโดนเซี่ยวเหลยกับพวกพาตัวอุ้มขึ้นมา
ขึ้นมาบนรถเลยแล้วนำมาขังที่ห้องพักในโรงแรมแห่งนั้นครับที่ย่านสาธร
แล้วก็บังคับให้ใช้หนี้ทั้งหมดหนึ่งล้านแปดแสน
หวนติ่งซ่วนเนี่ยก็เลยโอนเงินคืนให้ไปก่อนประมาณเก้าแสนงวดแรกเก้าแสนบาท
แล้วก็ส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากเพื่อน
หลักฐานสำคัญก็คือภาพจากวงจรปิดในวันเกิดเหตุคุณ
ที่หวนติ่งส่วนผู้เสียหายเนี่ยไปเจอกับเซี่ยวเหลยที่อ้างว่าเป็นเจ้าหนี้ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งย่านเตาปูนตอนบ่ายสามของวันที่สิบห้าเมษายน แต่เซี่ยวเหลยไม่ได้มาคนเดียวพาชายฉกรรจ์สิบเอ็ดคนครับมาด้วย
ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นชาวจีนสามเป็นคนไทยแปด
แล้วก็พาผู้เสียหายออกจากร้านกาแฟไปตอนประมาณบ่ายสามโมงครึ่ง
หลังจากนั้นกลุ่มคนร้ายเนี่ยก็พาหวนติ่งซ่วนผู้เสียหายขึ้นรถ
ไปโรงแรมที่ย่านสาธรณ์ครับตอน ห้าโมงเย็น
ขณะที่วงจรปิดในโรงแรมพอดูแล้วเนี่ย จับภาพขณะ
ที่คนร้ายพาหวนติงซ่วนขึ้นลิฟต์ไปชั้นสี่ก่อน
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ต่อไปยังชั้นหกอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วก็พาเข้าไปในห้องพัก เป็นจังหวะที่ตอนที่เขา
เรียกค่าไถ่ให้จ่ายมาล้านแปดเนี่ยจ่ายมา
ล่าสุดคุณผู้ชมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เพื่อจะอายัดนำเงินกลับมาคืนให้กับผู้เสียหาย

สอบสวนพบว่าคดีนี้เป็นคนจีน

ส่วนคนไทยเนี่ยที่มีคนไทยตั้งหลายคน

ส่วนกลุ่มคนร้ายที่เหลืออีกแปดคนยังไม่พบข้อมูลว่าเดินทางออกนอกประเทศครับ
คาดว่าอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะจับกลุ่มตัวผู้ร่วมก่อเหตุมาได้ทั้งหมดครับ